เพราะว่าตอนนี้กองกำลังสุรนารีเปิดจุดชมวิวพญากูปรี
ที่สวยงามอยู่ใกล้จุดผ่านแดนถาวร
ช่องสง่ำบรรยากาศจะสวยขนาดไหน

เพราะว่าแม่ทัพภาคที่สองพลตรีสนทยาศรีเจริญเนี่ย

รองแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้นะครับ
โดยมีพระครูโกศลศิกกิจเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ
แล้วก็มีนายอำเภอจังหวัดอุดรมีชัยนายฮอจินวีรยุทธ์เนี่ยนะครับ

ซึ่งงานครั้งนี้นะครับเป็นความร่วมมือของทั้งสองประเทศนะคุณ
คือไทยและกัมพูชาด้วยนะครับนี่นะฮะ
โดยพลตรีสนธยาบอกว่าการเปิดจุดชมวิวพญากูปรี
เพื่อเป็นการส่งเสริมการค้าการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศ

เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีของประชาชนทั้งสอง
และให้กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดน
ความสัมพันธ์อันดีต่อกันไม่ต้องอยู่กันอย่างหวัดระแวง
ประชาชนก็สามารถทำมาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าได้

แล้วก็เวลาชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนเจ็บป่วย
ก็ได้รับการดูแลในการช่วยเหลือเดินทางข้ามจุดผ่านแดน
เข้าไปรับการรักษาพยาบาลได้ตลอดเวลานะครับ
หลังจากพิธีเปิดป้ายจุดชมวิวเสร็จแล้วนะ
ประธานในพิธีได้เดินทางไปอัญเชิญพระพุทธรูปศรีพนมประธานพร
ของนักท่องเที่ยวที่ไปแวะเที่ยวเยี่ยมชมจุดชมวิวแห่งนี้
ก็มองออกไปก็จะเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามแบบนี้
คุณสวยไหมแล้วก็ที่เห็นเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นน้ำเนี่ยนะครับนี่คืออ่างเก็บน้ำเขื่อนห้วยสาลา
ก็เลยเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากบรรยากาศดีนะ
ถ้าหนาวกว่านี้ถ้าหนาวกว่านี้จะต้องเห็นหมอกชัดกว่านี้แน่
ดูสิดอกม้งดอกไม้นะโอ้โห
คือนอกจากเชื่อมความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา
แล้วก็ให้ประชาชนชายแดนได้ไปมาหาสู่กันนะฮะ
ฉันญาติมิตรอยู่แล้วก็นี่แหละครับได้ไปท่องเที่ยวกันด้วย ใช่